เชื่อไหมว่าเด็กห้าขวบจู่เดินไปหาคุณแม่

แม่คะวันนี้หนูอยากไปบวช
หนูหลับตาทุกครั้งเห็นเห็นแต่ไฟจะไหม้

โอ้พรุ่งนี้เลยเหรอลูก พรุ่งนี้ได้ยังไงหนูยังอายุห้าขวบอยู่เลย ใช่
รอได้ไหมล่ะ รอนะ ทำไมหนูหลับตาลงหนูนั่งสมาธิเหรอ หรือยังไง ได้
จะเห็นแต่ความทุกข์ หนูเห็นแต่ความทุกข์เลยเหรอลูก ความทุกข์ยังไงครับ ใช่
มีมีแต่น้ำท่วม มันมีแต่น้ำ ท่วม โอ้ โห
ขนลุกนะขนลุกนะอันนี้ดูแล้วฟังแล้วขนลุกด้วย
ค่ะโอ้โอ้นี่คุณแม่เอามาโพสต์ไว้ในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกนะคะ
ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคุณแม่นะคะ
ชื่อว่าคุณนิคมเพิ่มภูมิอายุสี่สิบปีแม่ของน้องใบบุญ
เล่าบอกว่าก่อนจะถ่ายคลิปที่เห็นกันในโซเชียลเนี่ยนะ
น้องใบบุญเริ่มพูดเรื่องของการบวชเรื่องของความทุกข์
แล้วก็เรื่องของนิพพานมาสักระยะหนึ่งแล้ว
แต่แม่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรค่ะเพราะคิดว่าลูกอาจจะเห็นพ่อแม่เนี่ยพาเข้าวัด
ก็เลยพูดนะคะ
แล้วก็มีการพูดคุยกับพี่ชายที่บวชเป็นสามเณรอยู่ในวัดป่าแห่งหนึ่ง
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าไปคุยกับพี่ชายหรือเปล่า

มีลูกทั้งหมดสามคนลูกคนโตเรียนหนังสือตามปกติ
ส่วนลูกคนที่สองตอนนี้บวชอยู่ที่วัดป่าที่จังหวัดอุบลราชธานี
ก่อนออกบวชก็มีพฤติกรรมแบบเดียวน้องใบบุญเลย

ส่วนน้องใบบุญเป็นลูกคนสุดท้องก็อยากบวชไม่ศึกเหมือนกัน
หวังจะไปนิพพานแบบเดียวกับพี่ชายนะคะ
ซึ่งก่อนจะมีลูกชายคนที่สองนะ
คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าฝันเห็นหลวงตาติดต่อกันสามคืน
หลวงตาจูงสามเณรให้สามรูป
หลวงตาจูงสามเณรมาให้สามรูปแล้วก็บอกว่ามาฝากสามเณรไว้
เธอก็เลยบอกว่ารับฝากไม่ไหว
แต่หากรูปเดียวก็สามารถรับฝากไว้ได้
จากนั้นหลวงตาก็ยื่นดอกบัวแล้วก็ผ้าผ่านผ้าไตรมาให้ ครับ
หลังจากที่ผ่านไปสามปีเธอก็ฝันเห็นขบวนแห่

มีคนนำเด็กมาส่งให้พร้อมบอกว่าเด็กชื่อใบบุญต้องเลี้ยงดูให้ดี
ซึ่งเธอฝันแบบนี้อยู่หลายคืนกระทั่งตั้งท้องน้องใบบุญ
ก็เลยคาดว่าน้องใบบุญอาจจะเป็นหนึ่งในสามเณร
ที่หลวงตานำมาฝากฝากเลี้ยง
ส่วนตัวเชื่อเรื่องบุญเก่าที่ติดตัวมา
ก็เลยทำให้ลูกชายซึมซับเรื่องของธรรมะ
มากกว่าเด็กทั่วไปเหมือนกันนะคะ
แต่เด็กปกติห้าขวบไม่น่าจะพูดอะไรแบบนี้เนอะ
บอกว่าเห็นแต่ความทุกข์เห็นแต่น้ำท่วมนะ